ดูเหตุการณ์นี้ค่ะนำไปสู่ความสูญเสียเลยค่ะมาจากความหึงหวงค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยหึงหวงลูกพี่ลูกน้องของตัวเองที่ชอบมาเกาะแกะกับภรรยานะคะ
ก็สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นเอามีดอิโต้ไปฟันคอเสียชีวิตค่ะ
ก็ไปที่บ้านหลังนี้นะคะ มีคนถูกฟันบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
เป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้ชั้นเดียวหน้าบ้าน
พบศพของนายเกษมสรรคำนึงคงอายุหกสิบปีนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
แผลชะกันอยู่ตรงท้ายทอยแล้วก็กลางหน้าผากนะคะ
มีแผลยาวสิบเซนใกล้กันเนี่ยพบมีดอิโต้หัวตัด

ผู้ก่อเหตุคือนายทวีพวงแก้วอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียชีวิต

ตามรายงานเนี่ยบอก คือ ฟันคอเกือบขาดนะคะ
ตำรวจเนี่ยนะคะไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ที่พงหญ้าห่างจากตรงนี้ประมาณ ห้าสิบ เมตร
เขาก็กลัวจะถูกรุมประชาธรรมต้องรีบนำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองสุรินทร์ค่ะ
นายทวีบอกว่าผู้ตายชอบมาเกาะแกะกับแฟนเขา
หลายครั้งแล้วบอกนะคะแต่ว่าก็ไม่ฟัง
วันนี้เนี่ยผู้ตายมาหายายนองนะคะที่บ้าน
เพราะว่ายายนองเขาเป็นเหมือนกับหมอนวดแผนไทยก็จะมานวด
ตัวเองเนี่ยก็เลยย่องไปข้างหลังแล้วเอามีดที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ

พอผู้ตายล้มลงก็ฟันไปที่หน้าผากอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็เดินออกไปด้านหลังถนนแล้วก็ถูกตำรวจจับนี่แหละค่ะ น้องน้องน้องน้องทำไมถึงไปแทงเขาอะ
คุณยายนองที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตมาที่บ้านเพราะว่าจะมานวดแผนไทย
คุณยายก็บอกให้รอก่อนกำลังทำกับข้าว
แต่พอทำเสร็จออกมาก็ปรากฏว่าเห็นนายเกษมสรรนอนจมกองเลือด
ก็เลยตะโกนบอกญาติที่อยู่ใกล้ให้มาช่วยค่ะ
เออแล้วเขามาทำอะไรกันที่บ้านคุณยายเนี่ย
จับเส้นเนี่ย จับเส้นก็ให้แล้วอ๋อ

มาก็ไม่รู้เรื่องเนาะ

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกวีรพันธ์ณลำปาง
ภูมิกับสพเมืองสุรินทร์นะคะบอกว่าปมเหตุมาจากความหึงหวง
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ